สำหรับใครที่ติดตามข่าวสารในโลกออนไลน์คงจะทราบดีนะคะว่าวันนี้ทั้งวันนั้นมีกระแสในโลกโซเชียลค่อนข้างมากค่ะ
พูดพาดพิงเกี่ยวกับเรื่องของคุณเบสนะคะ เพราะว่ามีการไปพูดอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ทางภาคอีสาน
แล้วก็พาดพิงคนอีสานเกี่ยวกับเรื่องของรักในหลวงทำให้ทั้งชาวเน็ตแล้วก็คนดังที่มีภูมิลำเนาอยู่ทางภาคอีสาน
มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นนี้กันอย่างดุเดือดทีเดียวค่ะ
พี่ยังไม่ถามคุณว่ารักในหลวงไหมนะคะ
แต่พี่จะถามคุณว่ารู้ไหมว่าในหลวงทำงานมา สี่พัน กว่าโครงการ
น้อยหรือมาก ตอบตัวเอง
คุณรักในหลวงไหม รู้อย่างเดียวว่าคนอีสาน ในหลวงเสด็จบ่อยมาก แล้วช่วยคุณเยอะมาก
คนอีสานคะโปรดฟัง

แปลกนะที่บางทีพวกคุณลืมลืมในหลวงเนาะ

รักษาผล ถูกปฏิเสธวีซ่า
ไปยังสหรัฐอเมริกาทำให้ไม่สามารถ
ไปร่วมงานที่ถูกเชิญไปพูดท็อกโชว์

บางส่วนก็เลยไปขุดค้นมานะคะ

ครั้งนั้นมีนักเรียนร่วมรับฟังกว่า สามพัน คน

โพสต์เฟซบุ๊คถึงเรื่องราวนี้ค่ะ
มองว่าพูดแต่เพียงเรื่องในหลวงก็พอแล้ว

เพราะใครก็รักในหลวงทั้งนั้น

จอยไก่อาซึ่งเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี

ระบุว่าหนูเป็นคนอีสาน
และเราก็เป็นคนนะคะ คนอีสานรักในหลวงค่ะ

ท่านทำอะไรเพื่อพวกเรามากมาย
ถึงจะเกิดช้าแต่เราได้เห็นทุกอย่าง

คนอีสานทุกคนรักในหลวงเหมือนกัน